ตอนนี้กฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ย
ผ่านเรียบร้อยหมดทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ไปอยู่ที่กรกตแล้ว ใช่ค่ะ
เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งเรื่องอะไรต่างนานา อืม
แต่กรกตเนี่ยเขาขอเวลาทางคอรมออยู่บอกอย่าเพิ่งยุบสภานะ

มันมีระเบียบขั้นตอนอะไรต้องทำนิดหน่อย ค่ะ
วันนี้นะฮะชัดเจนนะครับว่าตกลงบิ๊กตู
จะอยู่จนครบวาระหรือจะยุบสภา
แต่ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน อันนี้ยังไงคะเนี่ย
ก่อนประชุมคอรมอนะฮะคือปกติทุกวันอังคารก่อนประชุมคอรมอเนี่ย
มีหน่วยงานต่างเขาจะเอากิจกรรมมาโปรโมท
หรือว่าเอามานำเสนอให้กับนายกดูอยู่แล้ว ค่ะ
นี่นะฮะวันนี้ทางสมาคมมวยไทยนะครับ
นำโดยนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงและคณะเยาวชนด้วยนะครับ
แล้วก็คุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นี่ฮะมาประชาสัมพันธ์งานวันมวยไทย
ที่จะถึงในหกกุมภาพันธ์นี้นี่ฮะ
ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีได้รับชม
นายกก็เลยทดลองเตะล่อเป้าอ่าปึ๊กเข้าไปนี่เห็นไหม
นี่ซ้ายเห็นไหมฮะ เห็นไหม โอ้โหนี่ เออ

นายกบอกนายกเนี่ยซ้ายธรรมชาติ ขวาสิ่งแวดล้อม อ๋อแล้วขวา
ไม่ใช่เนอะ ไม่ใช่แล้วเนาะ อ่านี่ฮะ
แล้วก็ไปนี่คุยกับเด็กหน่อย อ้าวเตะอีกแล้วเหรอ

งานวันมวยไทยนะครับหกกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นะครับได้รายงานไทม์ไลน์เรื่องการเลือกตั้งที่จะถึงให้กับที่ประชุมคอรมอรับทราบ
จนกว่าจะแบ่งเขตเลือกตั้งเสร็จนะฮะซึ่งคงจะเป็นหลัง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
มันมีขั้นตอนของจังหวัดต่างที่ต้องส่งให้ผู้ว่าไปสอบถามความเห็นจากคนในพื้นที่ด้วย
ตอนนี้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ผ่านขั้นตอนต่างๆหมดละเหลือเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นกกตก็เลยแจ้งมายังครม.และนายกว่าถ้าจะยุบสภาเนี่ย ทำได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปทีเนี้ย
แล้วแต่รัฐบาลแล้วว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ อำนาจการยุบสภาอยู่ที่นายกนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังประชุมคอลโมเสร็จนะครับพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่า รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ก้าวล่วงการทำงานของกรกต.
เพราะรัฐบาลตอนนี้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นไปแล้ว
หลังกฎหมายลูกทั้งสองฉบับประกาศใช้เรียบร้อย
กรกตต้องมีเวลาในการปฏิบัติตามขั้นตอน
ทีนี้พอนักข่าวถามว่าไทม์ไลน์วันเลือกตั้งในใจเนี่ย
หรือวันยุบสภาต่างเนี่ยมีในใจบ้างหรือยัง
พลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไม่มีนะครับ
มนตรีเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์นะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์นะฮะ บอกว่านายกจะยุบสภานะครับ
จะยุบสภาก่อนครบวาระแน่ ครบวาระสภาเนี่ยคือ
มีนาคมที่จะถึงนี้ แต่จะยุบวันไหน ต้อง
กับการตัดสินใจของนายกด้วย
ซึ่งเข้าใจว่าจะยุบสภาหลังปิดสมัยประชุมสภา
ก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปแล้ว
ความเข้าใจของผมที่มีข้อมูลปัจจุบันนี้
มันต้องปิดสมัยประชุมสภาก่อน
ยุบแน่ๆครับ ยุบแน่อยู่แล้วนะฮะ
ยุบแน่ๆไม่ต้องห่วงนะยุบยุบสภาแน่นอนนะครับ
แล้วก็สสเองก็ ก็ย้ายพรรคได้ตามตามปกติ
คือการยุบสภาหรือว่าอยู่จนครบวาระ
มันจะมีเงื่อนไขเรื่องเวลาต่างกัน
เรื่องการสมัครเป็นสมาชิกพักการเมือง
ต้นสังกัดที่จะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งสอสอนะครับ
วันนี้มีผลสำรวจนะฮะที่อ้างว่ามาจาก
บอกว่าได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชน
ในช่วง สิบเอ็ดถึงสามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
ในหัวข้อใกล้เลือกตั้งปีสองห้า
เป็นคนต่อไปมีผู้เข้าไปโหวตหนึ่งแสนกว่าคน
ผลปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ฮะ
ว่าที่แคนดิเดตนายกของพักรวมไทยสร้างชาติ
ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดอันดับหนึ่ง

ตามมาด้วยอันดับสองคุณแพทองทานชินวัฒน์
ว่าที่แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย

อันดับสามคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกล ร้อยละ สิบหกจุดสี่เจ็ด พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยอันดับสี่นะฮะ สิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์
แล้วก็นี่ฮะอันดับห้าคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับอันดับหก
ผู้ที่มาโหวตบอกนี่ฮะ ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ร้อยละ เจ็ดจุดสี่หนึ่ง คุณเศรษฐาทวีสิน
ยกของพักเพื่อไทยค่ะได้คะแนนอันดับเจ็ดนะฮะ
ร้อยละ สามจุดเก้าสอง และอันดับแปดนะฮะคุณกรณ์ จาติกวณิช
นี่ฮะ ร้อยละ สองจุดสอง อันดับ สุดท้าย
บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร้อยละ ศูนย์จุดห้าเก้า อ่า อุ้ย ค่ะ
แต่นี่เป็นหนึ่งในผลสำรวจของทางฟีเจอร์ไลน์ทูเดย์เขานะ